นี่
คุณป๊อปเป็นสายออกกำลังกายไหมคะ
มีไปแบบวิ่งมารทอนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
วิ่งไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน ครับผม แต่อันนี้ไม่ต้อง

ผม อันเนี้ยถูกสุด ของพี่บอลนี่คืออะไรคะมีตัวเลขด้วยเชือกกระโด

เวลา บางทีเรา นับแล้วเราลืมอะโดดไปโดด เอ้ามันดูเหมือนมีอะไรเยอะ แยะ

มูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ

อันนี้ไม่ได้เป็นแบบดิจิทัลนะเป็นแบบเป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบตัวเลขแบบนี้เขาเรียกอะไร อนาล็อกเหรอ?
มันก็จะนับแบบตามความหมุนของมันอย่างนี้เลย
เวลาหมุน ใช่ ค่ะ เลือกยากจังเลย
แต่มันลดน้ำหนักดีเลยนะไอ้กระโดดเชือกเนี่ย ดีมาก

มากเลยแป๊บเดียวเลยยิ่งใส่เสื้อหนาๆ
ใช้กระโดดเชือกแล้วก็ วิ่ง นั่นแหละนั่นแหละ ถูกต้อง
มันเบาไป อันนี้เป็นไม้ แต่อันเนี้ยเชือก เออ อันนี้ดั้งเดิมเลย
เขาดีมากเลยนะคะ แล้วอันนี้แพคเกจจิ้งมันก็ดูดีอะอันนี้มันใส่ เหรอ
ยี่ห้อแกมมาสินค้าตัวไหนที่ถูกที่สุดคะ

โอเคงั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่อันที่สามค่ะ
เชือกกระโดดแบบมีสปิงถ่วงเป็นแบบด้ามไม้ค่ะ
ที่คุณป๊อปไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
บาทและราคาอยู่ที่ ถูกกว่า หนึ่งร้อย

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ทำให้คุณป๊อปผ่านข้อที่สี่มาได้ค่ะ
ตอนนี้สะสมราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ข้อต่อไปนะจำนวนเงินเพิ่มขึ้น

ถ้าคุณป๊อปหยุดพี่เป๊กใจดีมาก
ถ้าหยุดตอนนี้๑๕๐๐บาทที่สะสมมา
ให้ครึ่งหนึ่งให้ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วให้กลับบ้านไปซะ

เลือกอะไรจะหยุดหรือจะไปต่อ

ที่ผ่านมาแบบแทงถูกบาทบาทเดียวบาทเดียวมาแบบทุกข้อเลย
โอ้ป๊อปทำไมไม่อยู่ด้วยกันนานก่อน
ถ้าป๊อปรีบไปแบบนี้แล้วพี่เป๊กจะอยู่ยังไงอะคะ

นี่ก่อนจะเลี้ยงส้มตำพี่ไปรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี

ก็มีเงินกลับบ้านไป เจ็ดพันห้าร้อย บาท
แล้ววันนี้ต้องขอบคุณผู้ช่วยที่น่ารักของเป๊กด้วยนะคะ

สวัสดีค่ะ บาย คุณป๊อปนักรีวิวคนสวย เลือกที่จะหยุดในข้อนี้
เงินรางวัลครึ่งหนึ่งจากที่สะสมมา
นั่นก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทกลับบ้านไปแบบสบายใจ
แต่เมื่อคนเก่าไปคนใหม่ก็ต้องมา

ไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปของวันนี้กันเลยครับ

เธอเป็นกราฟิกดีไซน์สาวนะคะ

สวัสดีค่ะ

วันนี้คุณจูนค่ะเกมจะดำเนินไป
ถ้าคุณจูนไปคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวคุณจูนจะเหงา

สวัสดีค่ะพี่ตี

คำถามข้อแรกถามคุณจูนเลยค่ะว่า
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ

ก็แอคให้น้าถามไง
ทำไมรจนาถึงเลือกเงาะ

เพราะว่าเงาะถูกกว่าทุเรียน

สวัสดีค่ะ เชิญทางนี้เลยครับเมียผมตายแล้วครับ

ป่องขนาดนี้ นั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้แม่คุณเอ้ยเจริญหูเจริญตา

วันนี้หนูว่าจะไปซื้อขนมปังค่ะ
จะมาซื้อขนมปังว่าจะไปทำบุญเลี้ยงเด็กกำพาค่ะ

กำพร้ามันก็จะไม่เหมือนกำจอบ
ไม่ใช่มีดไม่ใช่จอบบ้าหรือเปล่า

เหรอ น้าว่าซื้ออะไรนะขนมปัง เออ ใช่ค่ะ

มันเป็นแฟชั่นเป็นแนว การแต่งตั ว แฟชั่นนะ
แฟชั่นเขาผู้หญิงเนี่ยถ้าหากว่าปิดไปถึงตะตุ่ม

ไม่เห็นกระโปรงเหรอยิ่งสั้นยิ่งแพง
ถ้าขนาดนี้เท่าไหร่ ขนาดนี้อ๋อ ไหน อย่างนี้แปดร้อย อ่า

พันสอง
แล้วถ้าสั้นประมาณนี้อะ ประมาณนี้

นั้น เออเอาทำไมไปทำบุญเลี้ยงเด็กกำพร้าที่นั่น
พอดีว่าหนูเป็นคนสวยแล้วก็เป็นคนใจบุญนะคะ
บอก อ๋อ พี่ ชอบเลี้ยงเด็ก นะ

ปิดทำไมเนี่ยเปิดดูสิเออ เออ ปิดทำไมอะ

ชื่นใจจริงๆเลย

หนูอยากได้ขนมปังค่ะแล้วก็
ราคาไม่ต้องแพงมากขอถูกก็ดีค่ะ

ถ้าหนูซื้อขนมปังไปเนี่ย
เด็กมันจะนอนกันไม่หลับมันหนวกหู
เอ้าขนมปัง

ใช่ค่ะ แต่ขอถูกๆนะคะ

โอเคไหมของน้าดีกว่าค่ะ

โอ้โหของน้าน่ากินเนาะ
คู่กับโดนัทดีจังเลย

ขนมปังไส้ปูอัด

แพงของผมดีกว่าโดนัทเครื่องน้ำตาลไม่แพง

อันนี้ถูกกว่าอันนี้ถูกถูกมากน้อง อันนี้ถูกกว่า ของพี่ถูกกว่า อันนี้ถูกที่สุด
อันนี้ถูก โอ้ยอันไหนถูกที่สุดเอาอันนั้นแหละค่ะ ก็นั่นน่ะสิ
อย่างนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด แหมแหมคุณลูกค้าคนนี้นอกจากสวยแล้วยังใจบุญอีกนะครับเนี่ย
และนี่ก็คือคำถามข้อแรกของคุณจูนดูท่าแล้วไม่น่าจะยากใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้ต้องไปพักกันก่อนสักครู่
ช่วงหน้ามาสนุกกันต่อครับ